คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้หน่อยโอ้โหมันเป็นเหตุการณ์ที่ฟังแล้วคุณผู้ชมลองดูนะคะ
มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กคนนึงเด็กหญิงรินอายุแค่หนึ่งขวบหกเดือนเสียชีวิต
คือตอนแรกเนี่ยมันเป็นข่าวในลักษณะที่ว่าเด็กหนึ่งขวบเสียชีวิตปริศนา
ไม่รู้สาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากอะไรคือเหตุการณ์นี้ที่กาลสินนะแต่ปรากฏว่าพอเสียชีวิตปริศนาแบบนี้ก็ต้องมีการชนะสูตร
ตรวจสอบร่างของน้องคุณผู้ชมเชื่อไหมคะจากการชนะสูตรพลิกศพปรากฏว่าไปพบขนจากอวัยวะเพศของผู้ใหญ่
ไปอยู่ในช่องคลอดของเด็กหนึ่งขวบคนนี้
ปีขนอวัยวะเพศของผู้ใหญ่ไปอยู่ในช่องคลอดของเด็กแค่ขวบกว่า
คุณผู้ชม นี่ค่ะคือชนสูตรที่โรงพยาบาลสมเด็จ
จังหวัดกาลสินคือไปเจอขนอันนี้สำคัญเป็นวัตถุต้องสงสัยเลย
เจ้าหน้าที่ใช้คำนี้อยู่ในช่องคลอดเด็กและอวัยวะเพศของเด็ก
มีร่องรอยคล้ายถูกกระทำชำราว ทางโรงพยาบาลทางตำรวจ
ก็เลยยิ่งติดใจสาเหตุการเสียชีวิตอายัดศพไว้ก่อนเลยนะคะ
ครับเพราะว่าจะต้องผ่าชนะสูตรอย่างละเอียดเพิ่มเติม
ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น
ทีนี้ค่ะพอตรวจเจอแบบนี้เนี่ยก็ต้องคุยกับญาติของน้อง
ตำรวจเชิญตัวญาติของน้องรินนะคะ
นายจิรพันธ์อายุยี่สิบหกปีเป็นพ่อเลี้ยง
นางสาวปรางแก้วเป็นแม่ของน้องอายุยี่สิบ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตของน้อง
เพื่อหาข้อเท็จจริงว่าขนจากอวัยวะเพศของผู้ใหญ่เนี่ย
ไปอยู่ในช่องคลอดของน้องรินเด็กหญิงวัยหนึ่งขวบหกเดือนได้ยังไง
และขนนี้เป็นขนของใคร
วิธีการของตำรวจเขาทำแบบนี้นะคะ
ไม่ใช่เรื่องลามกอนาจารย์นะคะแต่ตำรวจทำแบบนี้จริง
ตำรวจบอกว่าขอขนจากอวัยวะเพศของญาติทุกคน
เอามาเลยทุกคนเอาไปตรวจเปรียบเทียบ
ว่ามันคล้ายหรือเหมือนกับขนที่เจอในช่องคลอดของน้องรินหรือเปล่า อันนี้เป็นทาง
ใช้วิธีการแบบนี้เลยนะคะไม่ใช่เรื่องลามกใด
เพื่อที่จะไปเปรียบเทียบว่ามันขนของใคร
อยู่ในช่องคลอดเด็กได้ยังไง

เราส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ที่บ้านหมู่มนต์อำเภอสมเด็จจังหวัดกาลสิน

ทีมข่าวไปคุยกับนางพจนาจันนาเม็ดอายุห้าสิบ
เป็นญาติของนายจิรพันธ์หรือในเหน่งที่เป็นพ่อเลี้ยงอะค่ะ
เขาก็เล่าว่า ตัวนางสาวปรางแก้วที่เป็นแม่เด็กอะนะ
ก็มาคบกับในเหน่งแล้วย้ายมาอยู่ด้วยกันที่บ้านเมื่อเดือนมกราคม
กับญาติก็ช่วยกันเลี้ยงน้องรินมาอย่างดี
เน่งที่เป็นพ่อเลี้ยงรักน้องมากนะรักและเอ็นดูน้องรินมาก
คือก่อนหน้านี้สิบห้าสิงหาคมน้องรินกินไก่ทอดแล้วก็กินมังคุด
แล้วน้องรินมีอาการเหมือนกับถ่ายไม่ออกอุจจาระไม่ออก
แม่ของในเน่งกับตัวในเหน่งพ่อเลี้ยงก็ช่วยกันดูแล
คือรักถึงขั้นที่ว่ากล้าเอานิ้วเขียอุจจาระจากทวันหนักของเด็ก
แล้วน้องรินก็มีอาการคล้ายกับอาหารเป็นพิษอาเจียนเกือบตลอดเวลา
อันนี้ญาติบอกนะญาติของพ่อเลี้ยงบอก
สิงหาคมอาการของน้องรินไม่ดีขึ้นค่ะ
ก็พาน้องรินไปที่อนามัยประจำตำบลแต่เป็นวันหยุดไม่มีหมอมาเข้าเวร
ญาติก็พาน้องรินไปหาหมอที่คลินิกในตัวอำเภอสมเด็จ
หมอก็ให้น้ำเกลือให้เกลือแร่มาดื่มแต่อาการน้องก็ไม่ดีขึ้นนะคะ
สิงหาคมน้องรินอาเจียนเหมือนเดิมแต่คราวนี้ชักด้วยชักหมดสติไปเลยอะ
ญาติก็ตัดสินใจจะพาน้องรินไปหาหมอที่โรงพยาบาลสมเด็จ
แต่พอไปถึงโอ้โหมันเป็นเรื่องเศร้าน้องเสียชีวิตแล้ว
หมอก็คาดว่าน้องรีนน่าจะเสียชีวิตตั้งแต่เดินทางอะค่ะ
ระหว่างการเดินทางมาโรงพยาบาลเสียชีวิตช่วงเวลานั้น
ญาติก็เศร้าเสียใจกับเหตุการณ์นี้
แต่พอทีนี้พอผลชนสูตรมันไปเจอขนจากอวัยวะเพศของผู้ใหญ่อยู่ในช่องคลอดของน้อง
แล้วมันไปเจอว่าอวัยวะเพศของน้องมีร่องรอยคล้ายถูกกระทำชำราวเนี่ยนะ
ตัวนางพจนาที่เป็นญาติของพ่อเลี้ยงน้องอะนะบอกว่าตกใจมากนะทุกคนตกใจ
ไม่รู้เลยว่าขนนี้มันมาจากไหน
เพราะว่าเท่าที่เห็นน้องรินก่อนน้องรินจะเสียชีวิตเนี่ยน้องรินป่วยจริง
ก็จริงแล้วเพื่อนบ้านก็รู้ว่าน้องป่วย
เห็นว่าน้องป่วยจนไปโรงพยาบาลก่อนที่เสียชีวิตทุกคนเห็นทั้งเพื่อนบ้านทั้งญาติผีน้องเห็นแบบนี้หมด
ก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งด่วนตัดสินว่าขนที่เจอในช่องคลอดของน้องรินมาจากคนในครอบครัว
อย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าคนในครอบครัวเป็นสาเหตุที่ทำให้น้องรินต้องเสียชีวิต
ขอให้รอผลชนสูตรอย่างละเอียดจากคุณหมอก่อน
ถ้าผลออกมาแบบชัดเจนว่ามันเป็นคนในครอบครัวจริงทุกคนในครอบครัวก็พร้อมจะยอมรับ
ทางน้องก็มีอาการ ซักไหมเอิ้นซักเอิ้นซักนี่ล่ะซักหลาย ค่ะซักแล้วก็เบิดสติ ความจริงเนาะผลชันสูตรก็คือความจริง ถ้าความจริงออกมาชันสูตรออกมาว่ามันเป็นความจริงเราก็ยอมรับค่ะ
รักมากค่ะเด็กคนนี้เขารักลูกนะเขาเป็นคนรักเด็กหน่อยมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
แต่ว่าช่วงหลังมานี่ คนเฮานอกก็มีทั้งเวลาใจให้ก็มีเวลาใจดีก็มีแม่นบ่คะ
มันก็เป็นทุกคน ทีนี้ค่ะนายขจิตแจ่มแจ้งอายุห้าสิบสามปี
พ่อของในเน่งพ่อเลี้ยงเด็กอะนะคะก็บอกว่าตั้งแต่ลูกชาย
กับแม่ของน้องรินก็รับน้องรินเข้ามาอยู่ที่บ้าน
แม้ว่าตัวเองจะไม่ได้อยู่ด้วยแต่ก็รู้มาว่าลูกชาย
ลูกสะพ้ายหลานสาวเขารักกันดีมากจริงจริงครับ
พอมารู้ข่าวการเสียชีวิตของน้องริน ก็ตกใจแล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทีนี้ค่ะการเสียชีวิตของน้องรินเนี่ยถ้าเจ้าหน้าที่ที่เขาพิสูจน์แล้วบอกว่า
ไปเจอขนในช่องคลอดของน้องไปเจอร่องรอยคล้ายการถูกกระทำชำราวเนี่ย
คือพ่อของในเหน่งบอกว่าถ้ามันชัดแล้วหลักฐานมันชัดเจนว่าเป็นฝีมือของลูกชายพ่อ
พ่อก็จะยอมรับตามหลักฐานที่ปรากฏนะเพราะพ่อเนี่ยเกลียดมาก
ไอ้คดีข่มขืนเด็กอนาจารย์เด็กเนี่ยเกลียดมาก
เคยพูดกันในครอบครัวด้วยซ้ำว่าไอ้คดีแบบนี้มันต้องประหารชีวิตอย่างเดียว
แต่พ่อก็บอกว่าตอนนี้หลักฐานมันยังไม่ชัด มันยังไม่ชี้มาเลยว่าเป็นลูกพ่อ
อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจกันให้รอผลชนะสูตรอย่างละเอียดก่อนได้ไหม
แล้วให้เจ้าหน้าที่เป็นคนตัดสินคือผลออกมายังไงเนี่ย

คดีนี้ผมเกลียดมากนะคดีข่มขืนเนี่ย
ผมดูข่าวในโทรทัศน์เนี่ยผมเห็นเนี่ยผมอยากให้ประหารเลย
ผมก็พูดกับแฟนผมนอนดูด้วยกันนะ
ถึงเป็นลูกผมนะแต่มันจะชั่วขนาดไหนรักขนาดไหน
คือจะเอาข่าวเนี่ยข่าวอะไรเนี่ยลงมั่วซั่วให้ครอบครัวเสียหายเนี่ยมันเป็น

มันต้องให้สารหรืออะไรที่เขาตรวจพิสูจน์หลักฐานให้เรียบร้อย

อย่าเพิ่งมาปรักปรำเอาดีกว่ามันเดือดร้อนกันไปหมด

ตำรวจเจ้าหน้าที่เขาชี้แจงมีใบอะไรผ่านมาเรียบร้อยเนี่ย
เอาไปเลย เราไม่เก็บอยู่แล้วคนชั่ว
ก็อย่างที่ลุงแกบอกนั่นแหละก็ต้องรอหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ใช่ไหม
ถ้ามีศักดิ์ก็มีศักดิ์เป็นปู่เลี้ยงของเด็ก
ท่านผู้ชมฮะคือไอ้เส้นขนที่มันเจอในตัวของเด็ก
ที่อวัยวะเพศของเด็กที่เสียชีวิตเนี่ย
มันไม่ใช่เส้นขนทั่วไปไงใช่ไหม

มันคือขนเพชรขนตรงอวัยวะเพศของมนุษย์
มันก็ต้องไปดูว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กหรือไม่นะครับ

ส่วนศพของน้องรินนะครับวันนี้
ญาติได้รับร่าง ไปทำพิธีชาปนกิจเรียบร้อยแล้วนะครับ
หลังจากที่ส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียด
ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น
วันนี้ญาติรับศพมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดโพวนาราม

แล้วก็ทำพิธีนิมนต์พระมาสองรูป
สวดพระอภิษฐรรมกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้
แล้วก็ชาปนกิจศพวันนี้ทันที
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ก็มีญาติยาดของน้องรินนะฮะที่มาร่วมพิธีนะครับ
คือที่ญาติญาติบอกว่าต้องรีบเผาศพน้องรินทันที
เนื่องจากเด็กเนี่ยเสียชีวิตมาหลายวันแล้ว

ญาติญาตินี่ฮะส่วนตรงนี้นี่คือ
เสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ของเด็กเขานะครับ

ญาติบอกว่าที่เผาก็เป็นประเพณีของหมู่บ้าน
เผาเพื่ออุทิศเสื้อผ้าของใช้ให้กับผู้ตายเนี่ย
เอาไปใช้ในพบภูมิอื่น
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยอโศกสมเด็จ
ที่ไปรับศพน้องรินมาจากจังหวัดขอนแก่น
บอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าผลการชนะสูตรศพเบื้องต้นเนี่ยแพทย์ลงความเห็นว่า
พบบาดแผลที่หน้าท้องของเด็กด้วย
แล้วที่ศีรษะ ได้รับการกระทบกระเทือนด้วย
ที่บริเวณเยื่อบุช่องท้องมีรอยฟกช้ำด้วย
พบขนเพชรในช่องคลอดของเด็ก
รวมถึงมีร่องรอย คล้ายลักษณะถูกกระทำชำราว
แต่แพทย์ไม่ได้ระบุตรงนี้อย่างชัดเจนว่ามันเป็นร่องรอยจากอะไรกันแน่
ต้องรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดที่จะออกมาอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนที่สพสมเด็จจังหวัดกรสิน วันนี้ตำรวจนำตัวแม่แล้วก็พ่อเลี้ยงของเด็ก
ไปสอบปากคำตลอดทั้งวันนะฮะ แม่แท้ๆแล้วก็พ่อเลี้ยงของเด็กนะครับ
แม่ของน้องลินเนี่ยบอกว่าตอนนี้เธอเครียดมาก แล้วก็เป็นกังวลมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เธอยอมรับว่าสามีของเธอเนี่ยซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงของลูกเนี่ย
ตีลูกจริงนะเคยตีลูกแต่ไม่ได้ตีบ่อย
ส่วนลูกเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเคยประสบอุบัติเหตุล้มหัวฟาดพื้น
แต่ตอนนั้นไม่เป็นอะไร ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะส่งผลอะไรยังไงถึงตอนนี้หรือเปล่า

คือที่แรกทางแม่หรือว่าญาติญาติเองเขาก็ไม่ติดใจ
สาเหตุการตายใช่ไหมหลังจากที่เด็กเสียชีวิต
แต่ตำรวจบอกเอาตรวจสอบไปตรวจสอบมามันมีเงื่อนงำก็ต้องเอาให้ชัดเจนอะนะ
ก็ถูกคุมตัวมาสอบเหมือนกันนี่ฮะ คือเขาก็ยืนยันนะครับ บอกเอาละผมเนี่ยตีลูกเลี้ยงจริงตีเด็กจริง ใช้คันเบ็ดเนี่ยตีน้องรินแต่เป็นตีลักษณะตีสั่งสอนแล้วก็ปรามเด็กนะเวลาที่เด็กดื้อไม่ได้ถึงขั้นตีจนแบบโอ้โหบาดเจ็บหนักอะไรอย่างนั้น จนถึงขั้นว่าจะนำไปสู่การเสียชีวิตได้ แล้วยืนยันด้วยว่าไม่ได้ทำร้ายน้องรินด้วยวิธีอื่นเลยนะ ทีนี้ไอ้ขนเพชรที่ไปเจอในช่องคลอดของเด็กเนี่ย
มันจะมาจากไหน นายจีรพันธ์บอกว่า มันก็ คงจะเป็น ขนเพชร จากคนในครอบครัวนี่แหละ เพราะใน ครอบครัวทุกคนเนี่ยใช้ของร่วมกัน อาจ มีความเป็นไปได้ว่า ขนเพชรของใครบางคนหรือคนใดคนหนึ่ง มันไปตกใส่เสื้อผ้าขออันนี้คือเราใช้ของร่วมกันนะ อาจจะตกไปได้ ใช่ครับโอ้ผมไม่ถึง ขนาดนั้นผมผมก็รักงน้องรินแล้วเวลาเด็กเอาเสื้อผ้าไปสวมไปใส่มันก็อาจจะหลุดเข้าไปได้ ส่วนตัวเขาบอกเขายืนยันว่าเขาไม่มีอ่าผมไม่รู้ ผมได้ ตีด้วยไม้แค่ เป็นการ
ส่วนเกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้นกับการเสียชีวิตของลูกเลี้ยง ไม่ได้กระทำชำเลาลูกเลี้ยงอย่างแน่นอนเพราะว่า รักน้องรินเนี่ยรักลูกเลี้ยงเหมือนกับลูกในไส้ ตอนที่เด็กเสียชีวิตเนี่ยเขายังร้องไห้เสียใจนะ คือวันที่เด็กเสียชีวิตนี่เขายังทำใจไม่ได้เลย
ทีนี้ค่ะตำรวจบอกแบบนี้ทางพลตำรวจรีสมนึกมิควานผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ย
ไปที่สพสมเด็จนะแล้วก็ไปสอบปากคำพ่อเลี้ยงกับแม่ของเด็กด้วยตัวเอง
ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวเอาไว้แบบนี้นะคะบอกว่าการเสียชีวิตของน้องรินมันชัดนะคะ
ว่าเป็นการเสียชีวิตแบบผิดธรรมชาตินะคะ
ก็ต้องมาตรวจสอบข้อที่จริงว่าสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิต
เกิดจากอุบัติเหตุเหมือนที่แม่ของน้องรินอ้างหรือเปล่า
ว่าน้องประสบอุบัติเหตุหัวฟาด

หรือมาจากสาเหตุที่ถูกพ่อเลี้ยงใช้ไม้ตี
ส่วนประเด็นสำคัญที่ว่าไปเจอขนจากอวัยวะเพศของใครก็ไม่รู้
ไปอยู่ในช่องคลอดของเด็กอะ
แม่เด็กอ้างว่าน่าจะเป็นของเขานะคะ

บอกว่าแม่เด็กบอกว่าน่าจะเป็นของเขา
เพราะในบ้านเขาใช้ของร่วมกันซักผ้าร่วมกัน
มันอาจจะติดอยู่ในเสื้อผ้าของเด็กครับ
แต่ตำรวจยังไม่เชื่อนะคะ
ตำรวจยังไม่เชื่อทั้งหมดนะคะ
เดี๋ยวก็ต้องรอผลชนสูตรอย่างละเอียด
ถึงจะสามารถสรุปคดีได้
ว่าเด็กไปหกล้มนะครับไปหกล้มแล้วก็ศีรษะฟาดพื้น นะก่อนหน้านั้นหนึ่งวันก่อนที่จะเจ็บป่วยหนักนะครับคือเด็กเสียชีวิตที่สิบหกนะครับวันที่สิบห้าอยู่กับพ่อแม่วันที่สิบสี่ล้มหัวศีรษะฟาดพื้น แล้วก็ที่สิบห้าเนี่ย ช่วงกลางวัน
ถูกคุณพ่อพ่อพ่อเลี้ยงเด็กเนี่ยทำร้ายร่างกายเบื้องต้นนะครับ

แม่เขาก็มาให้ข้อมูลว่าเขาเป็นคน

ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยสันนิษฐานว่าได้ถูกข่มขืน

อันนี้เราก็จะพิสูจน์ต้นแล้วว่าที่มาที่ไปเป็นอะไรยังไง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องรอผลพิสูจน์ดีเอนเอชัดเจนอีกทีหนึ่ง

บอกว่าทั้งพ่อเลี้ยงและแม่ของน้องรินเนี่ยจะถูกแจ้งข้อหานะคะ
อ้าวเหรอฮะ เรื่องของยาเสพติดค่ะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ
ยาเสพติด เพราะว่าผลตรวจปัสสาวะของทั้งคู่ ม่วงค่ะ ครับ อือหือ
ฉี่ม่วงนะคะมีสารเสพติดทั้งคู่เลยอะ
แจ้งข้อหาเสพยาเสพติดประเภทหนึ่งนะคะ แล้วก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น ครับ
กับพ่อเลี้ยงนะคะเพราะพ่อเลี้ยงทำร้ายเด็กใช่ไหมเขาก็ยอมรับครับ
ก็ตีเด็กอะไรแบบเนี้ย ส่วนจะเป็นข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายหรือเปล่า
คือมันจะเป็นสาเหตุให้น้องตายหรือเปล่าเนี่ยคือต้องรอผลชนะสูตรอย่างเป็นทางการ
ว่าสาเหตุการเสียชีวิตของน้องรินเกิดจากอะไร ทีนี้ค่ะผลการตรวจสอบร่องรอยว่ามีการล่วงละเมิดทางเพศหรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องรอผลชนะสูตรจากทางแพทย์อีกครั้งหนึ่งนะคะถึงจะสามารถแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมได้
แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะจะมีการนำตัวทั้งสองคนไปฝากขังที่ศาลจังหวัดกาลสิน
ก็มีคุณแม่ของน้องนี่แหละนะกับทางพ่อเลี้ยงเนี่ยที่รู้ดีที่สุดแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเด็ก ใช่ไหม เขาก็อยู่กันในบ้านแค่นี้ค่ะ
ตัวอย่างขนเพชรอะไรต่างนานาของบุคคลในบ้าน

มันถูกทำร้ายหรือว่าถูกล่วงละเมิดอะไรจริงหรือเปล่านะครับ